เอา กล้องไหม ซูมเต็มหน้าเลยนะ โอเคครับพี่เบิร์ต
ก็พร้อมพร้อมนะ แล้วแต่ท่านพิจารณาว่าเห็นสมควรที่จะ วันไหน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
ก็มีดูบ้าง เดินผ่านกันก็ต้องมีดูหน้าบ้าง
มีมีการทางทางศาลของเราเองยื่นนัดสืบพยานไปทั้งหมดกี่ปากคะ
นี่ต้องถาม ก็ตอนนี้นะครับก็ทั้งสองฝ่ายก็จะขอตรวจพยานหลักฐาน
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะยื่นบัญชีพยานเพิ่มเติมภายในยี่สิบวันนะครับ
ศาลให้เวลาก็นัดไปช่วงพฤษภาครับเจ็ดนัด ช่วงช่วงต้นเดือนนะครับ เจ็ดนัด
ทั้งสองฝ่ายครับผม คือเอ่อพยานของเรากี่ปากอะคะ
ที่ผมระบุไปเบื้องต้นก็สิบกว่าปากนะครับพอกันครับทางโจทย์ก็สิบกว่า
เห็นบอกว่าพยานในในสิบกว่าปากนี้มีชื่ออยู่ในสำนวนการสอบสวนในคดีอาญาด้วย
อ่าก็ก็มีบางส่วนครับเราต้องไปตรวจสอบสำนวนก่อน
พยานที่เราจะเอามาหักล้างเนี่ยเป็นเป็นในส่วนไหนพอพอบอกได้ไหม
นี้ขอยังเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้ในการต่อสู้คดีกัน
ในในส่วนของการต่อสู้คดีกังวลใจหนักใจอะไรไหมคะ
เพราะทางนั้นก็ดูเหมือนพยานสืบสืบพยานทางนั้นจะสิบห้าปาก
ก็ตามกระบวนการครับไม่หนักใจเพราะว่าคุณลุงก็ยืนยันตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ว่าเป็นเจ้าของ เห็นบอกว่าทางศาลเองก็บอกว่าไม่อยากให้คดียืดเยื้อออกไป
ใช่ครับเพราะว่าคดีแพ่งต้องนัดสืบต่อเนื่องนะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้คดียืดเยื้อแต่ว่าถ้านัดยาวไปเนี่ย
มันก็จะไปกระทบตารางนัดของศาลด้วย

ทางที่โจทก์ฟ้องมาแล้วก็ทางที่ผมแก้คำให้การไปเนี่ย
กำหนดมาสี่ประเด็นครับ ก็คือหนึ่งฟ้องโจทก์เนี่ยควบคุมหรือไม่
สองโจทย์เนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลหรือไม่
จำเลยทำละเมิดต่อโจทย์หรือไม่
แล้วก็สี่เนี่ยจำเลยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายต่อโจทก์หรือไม่เพียงใด
ครับก็ทั้งหมดสี่ประเด็นภาระการพิสูจน์ก็ตกอยู่กับโจทย์ครับ
เพราะว่าโจทก์เป็นฝ่ายกล่าวอ้าง แล้วทางจำเลยปฏิเสธ ครับผม
ตอนนี้ก็คือทางโจทย์ต้อง แสดงตัวชี้ชัดให้ได้ในสี่ประเด็นนี้
ใช่ครับผม แต่ในส่วนของเราในสี่ประเด็นนี้ถือว่า
เราก็ต้องนำพยานมาสืบครับว่าที่โจทย์สืบเข้ามาเนี่ยต้องแก้กันว่าเขาไม่มีความน่าเชื่อถือแบบไหน
อันนี้ก็คืออยู่ในกระบวนการ เห็นบอกวันนี้บรรยากาศในห้องคือทีมทนายเขาค่อนข้างเยอะเหมือนสามสี่คน
ฟ้องเรามาเราแก้โดยคำให้การไป
แล้วสารท่านดูว่ามีประเด็นข้อพิพาทอะไรบ้าง

เราก็มีพยานหลักฐาน พอสมควรที่เราจะสืบ

ในในสืบพยานเนี้ยมีมีจะมีพยานเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ในส่วนของพยานหลักฐานเราจะมีการนำคลิปเสียงหรือว่าข้อความแชทไลน์อะไรต่าง

อันนี้ก็ต้องขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะมันอยู่ในการสู้คดีชั้นศาล
ครับผม คุณลุงอยากพูดอะไรไหมคะวันนี้คือเหมือนเป็นการเจอกันครั้งแรกและเจอกันในศาลที่ทางฝั่งครูปรีชาเขาพูดเสมอว่าเจอกันก็ไปเจอในศาล
ครับ ก็ จริงๆแล้วก็พูดไปเยอะแล้วนะ ก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแต่ ถึงจะยังไงก็แล้วแต่ ผมก็ว่าศาลท่านคงให้ความเป็นธรรมกับผมได้
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางกองปราบบอกว่าคดีนี้ใกล้ถึงจุดอวสารแล้ว
ก็ดีครับดีดีความจริงมันจะได้ปรากฏไง ให้ ชาวบ้านชาวช่องก็จะได้เห็นจะได้รู้ ว่าใครผิดใครถูกนะ
มีทางฝั่งแม่ค้าเขาอยากให้ทางกองปราบว่าทำไมไม่จำลองเหตุการณ์วันที่คุณลุงไปซื้อลอตเตอรี่บ้างคุณลุง ก็ไม่ไม่เป็นไร
เป็นยังไงบ้างคะในการขึ้นศาลครั้งแรกของเรากับคุณจรูญ

เบื้องต้นทางเรามีการนัดเอ่อมีพยานนำสืบประมาณกี่ปากคะ

ครับ ฝ่ายผมฝ่ายโจทย์เนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าปากนะครับ
ส่วนฝ่ายจำเลยท่านอ้างไว้สิบสองปาก
สารก็ใช้เวลาสืบพยานโจทย์สี่วันพยานจำเลยสามวัน

ส่วนใหญ่เราจะเป็นแม่ค้าหรือว่าเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ไหมคะ
เป็นพยานสำคัญเกือบทั้งสิ้นนะครับ
เห็นบอกว่าในสิบห้าปากนี้อยู่ในสำนวนของคดีอาญาด้วยใช่ไหมคะ

ไม่กังวลครับผมเชื่อว่าท่านสุจริตทั้งหมดแหละครับ
เป็นพยานบุคคลอย่างเดียวหรือว่ามีหลักฐานอย่างอื่นคะ

ทางฝั่งนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจฝั่งเรามั่นใจแค่ไหนคะ
คือความมั่นใจมันมีอยู่แล้วนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็แล้วแต่ดุลพินิจของสองศาลท่าน
ว่าท่านจะกรุณาสักแค่ไหนนะครับผม
แต่ผมเชื่อว่าทั้งหมดอยู่ที่การนำสืบพยานหลักฐานแล้วครับ
พยานหลักฐานฝ่ายไหนมีน้ำหนักรับฟังได้มั่นคง

ยกมือไหว้ครับ ยกมือไหว้แล้วมีพูดอะไรไหมคะคุณ
ครับนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามครับ กังวลใจไหมคะว่าหลักฐานอื่นๆมันจะค่อยๆหลุดมาอีก
กังวลใจเนี่ยกังวลใจเรื่องสื่ออย่างเดียวครับสื่อเนี่ยลงไม่ค่อยตรงประเด็นครับ
ลงประเด็นดีๆหน่อยนะครับฝากสื่อด้วยลงประเด็นดีๆหน่อยนะครับลงประเด็นที่เป็นกลาง
ปัญหาก็คือ ปัญหาไม่ได้เกิดจากอะไรนะเกิดจากสื่อ
อยากฝากสื่อทุกท่านนะครับเวลา ลงอะไรหรือว่ามาติดต่อ
อยากจะสอบถามครูอย่างนี้ ก็มารอหน้าบ้านก็ยินดีนะครับ
แต่ว่าถ้ายังไม่พบก็รอให้พบก่อนแล้วถึงลงนะครับ ทางกองปราบเห็นบอกว่าใกล้จะถึงจุดอวสานแล้วในคดีนี้
คุณครูมีความกังวลใจ อ๋อเรื่องนี้ไม่กังวลเลยครับมั่นใจครับ
ดีใจไหมคะที่คดีนี้ในส่วนของการสอบสวนใกล้จะเสร็จสิ้น ก็ดีใจครับ
เพราะว่ายังไงคุณครูพร้อมทุกเรื่องครับยินดีครับ ทุกวันนี้ได้เจอกับพี่บ้าบินบ้างไหมคะ
ก็เจอในช่วงที่ ลอตเตอรี่เขาเหลืออย่างนี้
ช่วงใกล้หวยออก เขาก็จะให้ช่วยซื้อ งวดนี้ใกล้หวยออกแล้วซื้อไหมคะ?

มีอะไรจะถามไหมครับ วันวาเลนไทน์สิครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ